เมื่อวานแม่คนนึงค่ะ มีลูกอายุแค่ประมาณสักขวบครึ่งครับ

แล้วปรากฏว่าพ่ออุ้มลูกหนีเข้าไปในป่า
แล้วหนีไปเลยบอกเลยนะว่าอย่ามานะ
บอกเมียนะอย่ามาตามถ้าตามเดี๋ยวฆ่าลูกทิ้ง
โอ้ชาวบ้านระดมกำลังกันไปทั้งหมู่บ้าน
ตามหาผู้ชายคนนี้ได้ยินเสียงร้องของเด็ก
น้องเนี่ยคุณเด็กร้องจนเหนื่อย
ร้องจนแบบเสียงไม่มีอะ

แล้วสุดท้ายดูสิเจ้าหน้าที่ไประดมกำลังช่วยกันค้นหา
ช่วยน้องได้แล้วทำทำไม

ติดยา เออพ่ออะเนี่ยแล้วดูเด็กดิคุณ
เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยชาวบ้านกว่าสามสิบคนคุณผู้ชมคะ
ดูดิตัวแค่นี้เองแล้วหิวอะลูกเอ้ย
ขวดนมขนมนมเนยเนี่ยแม่ต้องเอามาให้

เดินเท้าเข้าป่าตรงเทือกเขาบรรทัศน์ที่อำเภอศรีนครินพัทธลุง
ตามหาพ่อคลั่งอายุยี่สิบเจ็ดปีอุ้มลูกชายหนึ่งขวบครึ่งเป็นตัวประกัน

ได้ยินเสียงเด็กร้องจนเสียงเด็กเงียบไปค่ะ
สุดท้ายควบคุมตัวพ่อคนนี้ไปได้

อย่างที่เห็นแม่อุ้มแล้วก็โอ้น้องอยู่แบบนั้น

พี่ตำรวจคุณนักข่าวสามีฉันเหรอ
เสพยาเป็นประจำก่อนเกิดเหตุทะเลาะกันก่อน
เพราะว่าอะไรก็สามีบอกว่า
นี่เดี๋ยวฉันจะพาลูกกลับไปเลี้ยงที่บ้านที่จังหวัดตรังนะ
แต่เธอไม่ยอมก็เธอเป็นแม่ของลูก
บอกไม่ได้นะฉันเป็นแม่ฉันต้องเลี้ยงลูก
สุดท้ายผัวอุ้มลูกหนีเข้าป่าเลย

แจ้งญาติกับเพื่อนบ้านให้ช่วยกันหาแทน
แต่คนที่แจ้งตำรวจคือผู้ใหญ่บ้านค่ะ

พอรู้เรื่องนี้ปุ๊บประสานตำรวจเลย
หน่วยชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน
สุดท้ายช่วยได้อย่างปลอดภัย
แหละแล้วตัวพ่อเนี่ยยังไงล่ะคุณดูสภาพสิคะ

ต้องเอาไปบำบัดเรื่องของการติดยาเสพติดก่อน
พร้อมไหมล่ะที่จะเลี้ยงลูกคุณ
ยาเสพติดทำให้ลืมความเป็นพ่อไปเลยนะ
เอาลูกมาเป็นตัวประกันอีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับสลับ